บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
สายๆแบบนี้เจอเจอกับเรือนขวัญขุนวงศ์แล้วก็เชอรี่รัตนไพฑูรย์
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้ขอเมาส์ข่าวแรกก่อนเลยคันปากยิบมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

เห็นเขาแชร์กันหนักมากบอกว่านางร้ายมือตบ
ใครล่ะต้องบอกว่าชื่อที่ขึ้นมาอันดับหนึ่งที่ดิฉันคิดได้
แล้วก็ที่ชาวเน็ตเทใจให้เลยนะว่า

คราวนั้นเนี่ยเคลียร์ไปจบแล้วเหมือนจะเกิดขึ้นใหม่
ทนกระแสความที่แบบโอ้ช้ำรักไม่ไหวแล้ว

เขาว่ากันอย่างนั้นคุณผู้ชมบอกว่าไปกินยานอนหลับสี่สิบเมตร
อัดไปกะว่าหลับแล้วไม่ต้องตื่นฟื้นไม่มีกันเลยทีเดียว

ปรากฏว่าเราก็ตามส่องตามเผือกกันต่อในโซเชียลนะฮะ
ของดิวเองของคุณไผ่วันพ้อยเองก็ว่ากันไป
ต้องบอกเลยว่าสาวดิวเขายังอยู่ดีมีสุขนะฮะ
เขาไม่ได้ไปกินยาฆ่าตัวตายอะไรแบบที่หลายคนคิดนะคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยว่าเราได้คุยกับคุณไผ่วันพ้อย
แฟนหนุ่มไฮโซของนางร้ายหน้าสวยดิวอริสลานี่แหละ
คุณไผ่เขายืนยันมากับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยตัวเองเลยนะ
บอกว่าข่าวลือที่พูดกันมาเนี่ยไม่มีมูลความจริงค่ะ
แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของดิวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
เพราะว่าความรักของเขากับดิวตอนนี้แฮปปี้มาก

แต่ก็รับนะคะว่าดิวเข้าโรงพยาบาลจริงที่หลายคนบอกมีประเด็นว่าเข้าโรงพยาบาลเข้าจริง
แต่เข้าไปเนี่ยเพราะว่าอาหารเป็นพิษนั่นเองค่ะ
แล้วก็ดิวเนี่ยจะกลับมาทำงานถ่ายละครในช่วงสุดสัปดาห์นี้ตามปกติ
ก่อนจะยืนยันหนักแน่นด้วยว่าถ้าแฟนสาวทำร้ายตัวเองจริงเนี่ย
เขาเองจะไม่ปล่อยให้เนิ่นนานขนาดนี้คงจะทำคงจะดูแลตั้งแต่เกิดเรื่องลายหลุดแล้ว
แล้วเวลามีเรื่องมีราวอะไรนะก็แบบมาแถลงชี้แจงเหมือนดาราคนหนึ่งเลยคุณ อืม
แต่คืออย่างที่บอกไปแหละถ้าเกิดว่าดิวจะทำจริงคงจะทำตั้งแต่ครั้งนู้นแล้ว
ปัญหาหนักไปแล้วแต่ต้องบอกว่าไม่ได้ทำนะคะ
เคลียร์กันชัดตรงนี้นะคุณผู้ชมเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ
ดิวไม่ได้กินยาฆ่าตัวตายเขาอาหารเป็นพิษ
โอเคเข้าใจแล้วเคลียร์